มันเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับที่จังหวัดพัทธลุง
แล้วก็ลุกลามจากโรงรถนะฮะไปไหม้บ้านนะครับ
โชคดีที่ในบ้านจริงแล้วมีแต่ผู้สูงอายุ
มีคุณยายวัยเจ็ดสิบกว่ากับคุณตาวัยแปดสิบ
ซึ่งคุณยายนะฮะก็พยายามที่จะช่วยเหลือคุณตาออกมาจากบ้านให้ได้
แล้วสามารถช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยด้วย
แม้ว่าทั้งคู่จะอายุเยอะแล้วท่านจะชราภาพมากแล้วก็ตามนะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงสำนักงานเทศบาลเมืองพัทธลุง
ได้เร่งนำรถฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังโหมไหม้
รถกระบะทะเบียนบ่อใบไม้งองูเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดพัทธลุง
ซึ่งจอดอยู่ภายในโรงจอดรถของบ้านเล็กที่สาม
ชุมชนบ้านขวนมะพร้าวตำบลคูหาสวรรค์ที่อำเภอเมืองพัทธลุงนะครับ
โดยเพลิงได้ลุกลามไหม้บ้านสองชั้นด้วย
ในขณะที่นางวีนัทสุภาชัยกิจอายุเจ็ดสิบหกปี
ท่านเป็นคุณยายที่พยายามจะช่วยคุณตาสานิท
สุภาชัยกิจอายุ แปดสิบสี่ ปีที่เป็นสามี
แล้วก็คุณตาก็นอนป่วยเป็นโรคหัวใจ
คุณยายพยายามจะพาคุณตาออกจากบ้าน

และท้ายที่สุดก็ออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาในการควบคุมเพลิงประมาณ ยี่สิบ นาที

คุณยายวีนัทเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่า
ขณะที่กำลังนอนพักผ่อนกันอยู่ภายในบ้าน
ได้ยินเสียงเหมือนเสียงปะทุของไฟนะฮะ
ออกมาดูพบว่าไฟกำลังไหม้รถกระบะของลูกสาว

จอดทิ้งไว้แบบนี้เป็นปีแล้วนะครับ
แล้วอยู่ก็เกิดเพลิงไหม้ขึ้นมา
คุณยายตกใจร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
พร้อมกับตั้งสติวิ่งกลับไปในบ้าน
เพื่อจะช่วยเหลือสามีออกมาให้ได้
ที่เพื่อนบ้านจะรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิง

นอนอยู่ในบ้าน

ฟักฟักไฟแล้วไฟว่างแล้ว

ไม่ทราบ เกิดจากตรงไหน อ๋อ
ฟังปานีฟังลานตัน นะครับส่วน
พนักงานสอบสวนก็สันนิษฐานไว้ก่อน
กระบะคันนี้มาชี้จุดตรงนี้สายฟงสายไฟ

เพราะว่ารถคันนี้จอดทิ้งไว้เป็นปีไม่ได้ใช้
แต่ว่ามันเกิดเพลิงไหม้ออกมาจากรถได้อย่างไร
เช้าวันนี้จะมีการประสานตำรวจพิสูจน์หลักฐาน

ถึงสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้นะฮะ
รถราก็อย่าไว้ใจนะใครว่าจอดทิ้งไว้ที่บ้าน
จอดไว้นานแบบนี้แล้วมันเครื่องเนี่ย